ผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญบนหลังช้าง

ถ้าไปทำบุญบนหลังช้างก็ต้องไปที่สุรินทร์ เมืองช้าง
ใช่แล้วครับกับมหากรรมแห่เทียนพรรษาและตักบาทบนหลังช้าง
จังหวัดสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
บรรยากาศวันนี้เพียงแค่เป็นงานแถลงข่าวนะ
แล้วก็มีภาพบรรยากาศของช้างแล้วก็มีพระอยู่บนหลังช้างมารับบินทบาทแบบนี้
ให้ดูเป็นน้ำจิ้มเท่านั้นยังไม่ถึงงานวันจริงครับ
เขาบอกว่างานนี้เขาจัดเป็นครั้งที่สิบสามแล้วนะครับ ค่ะ
นี่งานนี้นี่เขาจะจัดกันที่บริเวณอนุสวรีพระยาสุรินภักดีศรีนรงจางวาง
จังหวัดสุรินนี่แหละเพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอดีงามของชาวไทย
แล้วก็เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เขาจัดจริงกันวันไหน
ก็คือวันที่สิบห้าถึงสิบหกกรกฎาคมที่ใกล้จะถึงนี้ก็พรุ่งนี้แล้วอะ
พรุ่งนี้ ใช่ครับก็จะต้อนรับในช่วงของวันเข้าพรรษาไง
โดยวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เวลาสัก สี่โมงครึ่งนะครับเป็นต้นไปเนี่ย
คุณผู้ชมจะได้รับชมริ้วขบวนแห่เทียนพรรษาสุดยิ่งใหญ่จาก สิบสอง คุ้มวัดชื่อดัง
มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเอ่ยแบบเป็นคร่าวแล้วกันก็มีวัดบุรพาราม
แล้วก็มีวัดสาราลอยชื่อดังอยู่แล้วในจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นอกจากนี้ยังมีขบวนแห่ช้างที่ยิ่งใหญ่ยกขบวนมาถึง สี่สิบห้า เชือก
โอ้โหใหญ่มากมีช้างเผือกด้วย ถูกต้องครับ
แล้วก็นำมาแบบเสนอในเรื่องราวของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย
คือการบอกเล่าของริ้วขบวนที่จะมีขึ้นแล้วก็อีกหนึ่งวัน
ผมข้ามไปในวันที่สิบหกเลยนะวันที่สิบหกนะครับก็ตรงกับวันอาสานหบูชานั่นเอง
ในช่วงตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นไปจะมีการร่วมกันทำบุญตักบาทบนหลังช้าง
หนึ่งเดียวในโลก ที่ไหน ย้ำอีกทีก็คือที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง โอ้โฮ นี่ ๆ ๆ
โดยมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่นั่งบนหลังช้างออกรับบินทบาทแก่นักท่องเที่ยว
แล้วก็ประชาชนที่มาร่วมงานนะครับคาดกันว่าจะมีประชาชนทั้งชาวไทยและต่างชาติเนี่ยนะฮะ
มาร่วมงานกันจำนวนมากอย่างที่บอกนี่แค่บรรยากาศของงานแถลงข่าว
ยังไม่ได้งานจริงยังไม่ใช่วันจริง นี่แถลงข่าวยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ครับงั้นผมย้ำอีกทีแล้วกันวันพรุ่งนี้แล้วนะไปกันได้ที่จังหวัดสุรินทร์
แล้วก็มีงานอีกทีก็คือวันที่สิบหก สิบห้ากับสิบหก
ไปกันครับเขาจัดกันที่บริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
งานใหญ่มากไม่เคยเห็นเหมือนกันนะตักบาทบนหลังช้างอะ

ใครอยู่จังหวัดสุรินหรือมีโอกาสได้ไปในช่วงเข้าพรรษานี้
ก็ลองไปร่วมกิจกรรมดีแบบนี้กันได้นะคะ
ไปได้โดยที่ไม่ต้องรอให้ถูกลอตเตอรี่

ไปเถอะครับที่สุรินทร์คุณจะได้ทำบุญด้วยนะ